คุณผู้ชมเดี๋ยวดูข่าวนี้หน่อยค่ะแหมเป็นข่าวที่หมัดเข่าศอกนี่มาครบเลยจริง
สามีกับภรรยาค่ะสามีเนี่ยขอตังค์ภรรยาขอสองร้อยได้ไหมภรรยาไม่ให้ค่ะ
ที่สองร้อยขอไปนี่จะขอไปซื้อยาบ้านะทีนี้ก็เลยประเคนแม่ไม้มวยไทย
แล้วชาวบ้านเนี่ยไปช่วยภรรยาออกมาจากบ้านได้ทีนี้สามีแอบอยู่ในบ้านซ่อนอยู่ในบ้าน
เดี๋ยวดูกันหน่อยค่ะตอนที่ตำรวจเนี่ยปฏิบัติการบุกจับผัวคลั่งรายนี้ค่ะ
พรชัยออกมาคุยกันหน่อยเร็ว พรชัย พรชัยออกมาคุยกันเร็ว ออกมาออกมา ออกมาเร็วออกมาเร็ว นอนหลับนอนหลับ

พี่เข้ามาแล้ว ออกมาก่อนแล้วออกมาก่อนมาคุยก่อน ออกมานั่งคุยดีๆมา เฮ้ยเจ้าที่มา นี่ มามาคุยเจ้าที่ตำรวจหน่อย เอาพี่เชิญ ออกมาออกมา ออกมาแล้ว พรชัยออกมาหน่อยออกมาคุยกันหน่อยแต่พรชัยเนี่ยนอนอยู่บนเตียงไม่ยอมลุกเลยฮะ
ใช่ค่ะก็หมดเรี่ยวหมดแรงแหละคุณผู้ชมสุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปในห้องนอน
นี่จับกลุ่มได้นะคะ คนนี้คือนายพรชัยสุวรรณเขตอายุ สี่สิบสอง ปีค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้คุณผู้ชมเขาไม่ได้อยู่สภาพนี้เลยนะ
เพราะว่าก่อนหน้าเขาก็คุ้มคลั่งซ้อมเมียจนเมียน่วมไปทั้งตัวเลย
แล้วพอเจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มตัวได้เพราะเขาหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วเนี่ยนะ
ค้นตัวเจออะไรบ้างค้นห้องเจออะไรบ้าง
เจอนี่ค่ะอุปกรณ์เสพยาบ้าเจอยาไอซ์อีกจำนวนมากนะคะ
ทีนี้พอรวบตัวได้ก็คุยกับพรชัยนั่นแหละพรชัยก็รับสารภาพ
ผมซ้อมเมียผมจริงตำรวจก็ถามว่าอ้าวพรชัยแล้วจะซ้อมเมียทำไมล่ะ
เอาก็ผมโกรธนี่คุณตำรวจขอตังค์เมียสองร้อยเมียไม่ให้
ตำรวจก็เลยถามว่าเอาแล้วจะเอาสองร้อยไปทำอะไรจะไปซื้อยาบ้าสองเม็ด
ทีนี้ผมก็เลยขู่เมียไปว่าจะให้หรือว่าไม่ให้ถ้าไม่ให้เนี่ยเดี๋ยวเจอดีแน่
หลังจากนั้นเมียผมยังไม่ให้ก็เลยแย่งกระเป๋าตังค์กัน
ทีนี้ผมก็เลยประเคนแม่ไม้มวยไทยหมัดเข่าศอกมากันครบเลยนะคะคุณผู้ชม
ทำร้ายจนภรรยาเนี่ยโอ้โหบอบช้ำทีนี้ชาวบ้านเขาได้ยินเสียง
อะไรเสียงมันดังมากเลยชาวบ้านก็เลยพยายามช่วย
ช่วยภรรยาเนี่ยออกไปนอกบ้านก่อนแต่ว่าตัวนายพรชัยเนี่ย
หลบอยู่ในบ้านหลังนี้บ้านเลขที่ แปดสิบสามทับสองหนึ่งเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ชนบุรีทีนี้ ภรรยาของนายพรชัย
ชื่อว่านางสาวสุกัญญาสุวรรณเขตก็เล่าให้ฟังบอกว่า
แล้วช่วงหลังเนี่ยก็ยังเสพยาอยู่แล้วเคยเกิดอาการแบบนี้คุ้มคลั่งมาหลายครั้ง
คุ้มคลั่งทีนึงก็โอ้โหคุณตำรวจทำลายข้าวของในบ้าน
หม้อหายจานชามาแตกหมดเลย

รอบนี้คุณตำรวจดิฉันพูดจริงดิฉันไม่ไหวแล้ว

อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับสามีของดิฉันให้ถึงที่สุด
จะได้กลับตัวเป็นคนดีขึ้นมาบ้างสักที
อันนี้ภรรยาบอกกับตำรวจแบบนี้นะคะ